ต้องถามคุณผู้ชมถามคุณน้ำแข็งเข้าได้ยัง เข้าได้ยัง
คุณผู้ชมเข้าได้ยังคะนี่เข้าอะไรคะดอม คนละครึ่ง
คนละครึ่ง เฮ้ยวันนี้วันนี้วันแรก คนละครึ่งเฟสห้า
ที่จะให้ไปยืนยันสิทธิ์สำหรับคนที่เคยใช้คนละครึ่ง
ใช่ ครับ ที่ผ่านมาอยู่แล้วและยังมีสิทธิ์เหลือ
สำหรับคนที่ยังไม่เคยร่วมโครงการเลยให้ได้ไปลงทะเบียนใหม่วันนี้
แต่วันนี้เนี่ยเมื่อเช้า หกโมงเช้า อันนี้ล่มนะ อืมอ่า ใช่

เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เขาไม่ต้องเข้าไปในแอปเป่าตังค์แล้วเหรอคะ
เขาต้องเข้าไปในแอปหมุนติ้วนี่ใช้แอปใหม่เหรอ?

อะก็เห็นเห็นด้านหลังของเราก็ยังบอกว่าอะไรนะลงทะเบียนวันแรกแอปหมุนติ้ว
คนบ่นกันคุณผู้ชมฮะคนบ่นกันว่าเฮ้ยมันผ่านมาก่อนอันนี้สี่เฟสอะ
แล้วเฟสห้าปัญหายังคงเดิมคุณผู้ชมเห็นหน้าจอไหม
อันนี้หน้าจอของดิฉันเลยดิฉันแคปไว้ตอนสิบโมงกว่าเห็นไหมคะ
เข้าไปแล้วคือดอมดูนะ อันนี้ก็รอรอว่า เอ้ย เมื่อไหร่อะ ถึงจะให้กดยืนยันสิทธิ์
คือต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนใช้เคยใช้เฟสอื่นมาอยู่แล้ว
อันนี้แค่จะเข้าไปยืนยันสิทธิ์ก็หมุนหมุนหมุนอยู่แบบนี้
และสุดท้ายค่ะมันก็ขึ้นข้อความมานี่แบบนี้เลย
ระบบขัดข้อง ยังไม่สามารถใช้บริการได้แต่ว่าก่อนเราเข้ารายการ สิบเอ็ดโมงเนี่ย ใช่
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมบางคนเข้าได้แล้วนะ

ดิฉันเข้าไปดู ล่าสุดเลยนะคือสามารถกดยืนยันสิทธิ์ได้แล้วด้วย เออ
ต้อง ถามคุณผู้ชมค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยได้ลองเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์ ครับ
หรือว่าเข้าไปลงทะเบียนใหม่หรือยังส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะคะใช่
อันนี้อันนี้ของดิฉันอีกเหมือนกัน นี่คือไม่เน้นเบอร์ชื่อจริงๆดิฉันเน้นเบอร์ยอดเงิน

ถ้าไม่เหลือแล้วก็ไม่ได้เติมตังค์อะเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนสิพอยืนยันสิทธิ์ได้แล้ว เออ
ก็ค่อยเติมเงินเข้าไปอีก เออ ครับนี่แหละฮะตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยบางคนเข้าไปแล้วหมุนติ้ว
นึกว่าเน็ตเราไม่ดีหรือเปล่า เออลองปิดเน็ตเปิดใหม่อ้าวมันยังหมุนอยู่ ค่ะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมถ้าดูอยู่นะ ลองเข้าอีกรอบหนึ่ง อืม
น่าจะเริ่มใช้ทยอยใช้กันได้แล้วนะครับ นี่แหละฮะอย่างที่บอกไปคือตั้งแต่หกโมงเช้า ค่ะ
เขาเปิดให้เข้าไปยืนยันสิทธิ์กันหลังจากหมุนติ้วเนี่ยพอเจ็ดโมงเช้า
เราไล่มาเลยกรุงไทยแคร์ครับแจ้งถึงสาเหตุเออคือคนอยากรู้ไง
คุณน้ำ แข็งคุณผู้ชมว่าทำไมมันล่มอีกแล้วอะ ใช่ เออ
เขาก็แจ้งมาว่ามีผู้เข้ามายืนยันสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าเนี่ยจำนวนมาก ค่ะ
ทำให้แอปเป๋าตังเข้าใช้งานไม่ได้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการแก้ไข
คาดว่าจะกลับมาใช้งานแอปได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครับ แล้วก็ผ่านไป สี่ ชั่วโมงนะ
คุณผู้ชมสี่ชั่วโมงแอปเป๋าตังค์ก่อนนั้นเนี่ยแป๊บเดียวก่อนจะเข้ารายการ
เริ่มใช้ได้แล้วครับทยอยกลับมาใช้ได้แล้วนะฮะแหมนี่สำหรับเฟสห้านี้ให้สิทธิประชาชนร่วมโครงการ
ยี่สิบหกล้านห้าแสนคน วงเงินต่อคนเนี่ยแปดร้อยบาทครับ
ใช้จ่ายได้วันละไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการ
ก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะหรือไม่ก็แอปเป๋าตังครับ
ส่วนกลุ่มเดิมอย่างคุณน้ำแข็งเนี่ย เคยได้รับสิทธิ์ไปแล้วในเฟสก่อนหน้านี้ ค่ะ
ก็เข้าไปไปกดยอมรับเงื่อนไขเพื่อยืนยันสิทธิ์เริ่มใช้จ่าย หนึ่ง กันยายนจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้ครับ
แล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าหรือบริการครั้งแรกภายใน สิบสี่ กันยายนนี้นะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ อืม หากพ้นไปแล้วเนี่ยโดนตัดสิทธิ์นะฮะ
โดนตัดสิทธิ์ทันทีเลยก็คาดว่าคนละครึ่งเฟสห้า
จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจช่วงปลายปีได้ประมาณสัก สี่หมื่นสองพัน ล้านครับ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเลยเนี่ย
จริงสำหรับผู้ลงทะเบียนใหม่มันมีสิทธิ์อยู่ประมาณสักสองแสนกว่าสิทธิ์
แล้วมันสามารถลงได้เนี่ยผ่านทางเว็บไซต์ด้วยคนละครึ่ง ดอท คอม
ใครที่ไม่เคยร่วมโครงการใดเลยของรัฐเนี่ยต้องเข้าไปในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม
อันนี้เป็นช่องทางเดียวแต่ถ้าเกิดเคยเข้าร่วมโครงการอื่นของรัฐอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็สามารถเข้าไปในแอปเป๋า ตังได้ เลย เนี่ยค่ะเมื่อเช้าเนี่ยคนก็มีไปทยอยบางส่วนแล้วแต่ปัญหาส่วนหนึ่งอะดอม แอปเป๋า ตัง ครับ
มันเกิดจากที่ว่าอย่างดิฉันเนี่ยเป็นคนที่เคยเข้าร่วมโครงการอยู่แล้วแต่ก็จะเข้าไปตั้งแต่หกโมงเช้าไง เออครับ อ๋
ซึ่งคนจำนวนนี้มันมีอยู่เยอะประมาณสองล้านกว่าคนคนก็แบบ กรูกันจะเข้าตั้งแต่เช้ามันก็เลยทำให้ระบบเนี่ยเกิดปัญหา เออใช่ อื
อันนี้ล่าสุดนี่นะคะตอนเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงอันนี้ก็ของดิฉันเหมือนกันเข้าไปแล้วดิฉันก็กดยืนยันสิทธิ์ได้แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาว่าให้เริ่มใช้สิทธิ์วันแรกเนี่ยหนึ่งกันยายน
โอ้นั่นหมายความว่าตั้งแต่เปิดตอนหกโมงเช้าตอนนี้เกือบเกือบสิบเอ็ดโมงก็ สี่ชั่วโมงกว่าห้าชั่วโมงค่ะอืม
ใช่ แล้วของ คุณผู้ชม ใช่ต้องถามคุณผู้ชมไงคะว่าตอนนี้ยืนยันสิทธิ์หรือว่าลงทะเบียนใหม่ได้เรียบร้อยแล้วหรือยังเออถึง ใช้ได้ปกติ
ส่งมาบอกกันหน่อยผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ แปดร้อย บาท เอ๊ะ ครับ
โอ้ใช้กันหนำใจเลยนะแปดร้อยบาท